คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้นะคะในเพจสายใหม่ต้องรอดได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะ
มีอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะต้องมายืนอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ยกมือไหว้เพราะทั้งครอบครัวติด
แล้วทางโรงพยาบาลบอกว่าให้กลับไปรอที่บ้าน พอกลับไปรอที่บ้านติดกันหมดครับ
เลยอะค่ะแล้วก็มีเด็กอยู่ในบ้านด้วยเป็นเรื่องราวของครอบครัวคุณสุทัศน์อายุห้าสิบแปดปีนะคะติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่สิบสามเมษายนตอนแรกติดคนเดียวทางโรงพยาบาลยังไม่รับไปรักษาบอกว่าให้กลับไปรอที่บ้านจนคนในบ้านติดกันหมดเลยอะค่ะก็คือ
สงกรานนะ ใช่ค่ะก็คือตัวนายสุทัศน์ภรรยาลูกชายลูกสะพ้ายหลานอีกสองคนคือสี่ขวบกับสองขวบหลานสาวสองคนเนี่ย
ค่ะ วันนี้เราได้คุยกับนายสุทัศน์นะคะเขาก็บอกว่าเขาไปที่ร้านอาหารกับเพื่อนแถวบางเขนเมื่อวันที่แปดเมษายนสิบเมษายนเพื่อนโทรมาบอกว่าติดโควิด สิบเก้า สิบสาม ครับ
เมษายนไปตรวจที่โรงพยาบาลพบว่าติดโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลบอกว่าให้กักตัวอยู่ในบ้านก่อนเดี๋ยวจะส่งรถมารับภายในสามวันเขาก็อยู่บนชั้นสองของบ้านอยู่แต่ในห้องนอนคนในบ้านอยู่ด้วยกันอีกห้าคนแต่อยู่ด้านล่างผ่านไปหลายวันไม่เห็นมีโรงพยาบาลมารับเลยนะคะกลายเป็นว่าติดโควิด สิบเก้า กันทั้งบ้าน เขาบอกโอ้โห
ขึ้นมาเลยอะคือจากเรารอคอยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าการที่เขาจะส่งเราไปแนะนำให้เราไปนู่นนี่ก็
เขามีทีมพิเศษว่าให้รอแต่ทางโรงพยาบาลกำลังติด
ด้านภรรยาของนายสุทัศน์นะคะนางอัญชาลาอายุหกสิบเอ็ดปี
ก็บอกว่าตอนนี้อาการคนในบ้านยังทรงตัว

อยากจะได้รับการรักษาทั้งครอบครัวค่ะ

หลานสองคนไปเล่นกับคนข้างบ้าน
จากการตรวจเบื้องต้นยังไม่มีการติดเชื้อนะคะ

ค่ะ เป็นเป็นเพื่อน ก็มีคนเอามาให้อะค่ะ เป็นเป็น

นี่ใช่ไหมครับ เขา
อะไรมาวางให้บ้างพี่ ก็มีกับข้าวแล้วก็มียา มีสมุนไพรมีขนมเด็ก อืมเอามาวาง
ทุกวันเลย แล้วก็พวกกระชายมะนาว อืม ก็ขอบคุณเขานะ
ถ้าไม่มีเขา ขอบคุณมากเลยอะหมู่บ้านเพื่อนบ้านดี
จะ ตรวจสอบความถูกต้อง ให้มันแบบว่าทั่ว
ถึงอะค่ะไม่ใช่ว่าลงข่าวแต่ว่าคุณไม่ได้
ลงพื้นที่จริงคุณไม่ได้เจอกับตัวนะคะ ก็คือใครไม่
โทรประสานงานทุกที่แล้วค่ะไม่มี

ที่ข่าวบอกว่า นี่คุยกันแบบไกลนะฮะ

นะครับท่านผู้ชมครับมีเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านกันเลยนะครับ
บอกว่าตอนนี้รู้สึกแย่มาก
คือพอรู้ว่าบ้านนี้ถูกปฏิเสธตลอด
ไม่มารับตัวสักทีทำให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยนะครับ
จนทำให้บ้านนี้ทั้งบ้านเนี่ยติดกันไปหมดนะครับ
ตอนที่ยังไม่มีใครมาดูแลสื่อมวลชนยังไม่มาเนี่ย

ริง โอ้แย่มากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่รู้รู้ว่าติดเชื้อเนี่ยพวกเราทุกคนก็ป้องกันหมดเลยที่บ้านเขาก็ป้องกันนะคะแต่ว่ามันก็ถูกปฏิเสธมาตลอดอะเรื่องการรับรับตัวไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่แจ้งอะไรที่ชัด
เจนเลยอะพอเราติดต่อไปอะ ทางทางโรงพยาบาลที่ไปตรวจนะฮะ ต้นต้นต้นต้นต้นตอนที่เขาไปตรวจเนี่ยเขาก็พยาบาลยังดุเลยว่าพูดไม่รู้เรื่องหรือไงอะไรยังไงเงี้ยค่ะจนสุดท้ายเนี่ย เชื้อมันก็ต้องติดกันไปหมดแหละ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดบ่ายสองที่ผ่านมาครับ
เดินทางมารับนายสุทัศน์ไปรักษาโควิดสิบเก้าก่อนแล้วนะครับ

แล้วก็นี่เป็นภาพล่าสุดสามทุ่มนะครับ

ที่เหลือในครอบครัวอีกห้าคนเนี่ย
ไปรักษาอาการเรียบร้อยแล้ว

มีโรงพยาบาลรับไปรักษาดูแลแล้วนะครับ